คุณผู้ชมคะไปดูในโลกโซเชียลมีเดียกันบ้าง
คนสนิทคนดังต่างก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ด้วย
เริ่มดูกันที่พิธีกรคู่ขาของคุณสรยุทธ์
นั่นก็คือคุณโกติอารามบอย
มีการออกมาโพสต์ไอจีก่อนหน้าที่คุณสรยุทธ์นั้น
จะมีการโพสต์ยุติบทบาท
โดยมีการโพสต์เป็นบทกรรมเชิงตัดเพาะพร้อมกับแคปชั่นด้วยนะคะว่า
โลกนี้อยู่ยากซึ่งแฟนๆหลายคนก็โยงไปว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณสรยุทธ์ค่ะ
มาต่อกันที่คุณไบรท์พิชยธรรมจันพุทธ
ผู้ประกาศข่าวที่อ่านข่าวคู่กับคุณสรยุทธ์เป็นประจำทุกเช้า
สำหรับไบร์ทพี่ยุทธ์ที่ไบร์ทเคารพรัก
ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่เจอกันทุกวันเท่านั้น
แต่พี่ยุทธ์เป็นทั้งพี่ชายใจดีที่คอยให้คำปรึกษา
ให้กำลังใจและยังเป็นคุณครูผู้มีพระคุณ
คอยแนะนำไร้ในเรื่องของการทำงานอย่างจริงใจด้วย
ด้านคุณไก่พาศิษย์ผู้ประกาศข่าวที่เคยเป็นพิธีกร
ให้กำลังใจเช่นเดียวกันค่ะ
โดยบอกว่าอยากให้กำลังใจพี่ยุทธ์ครับ
พี่เป็นครูสอนผมในการทำงานเป็นไอดอลในทุกด้าน
ที่สำคัญพี่ยุทธ์เป็นคนดีครับ

ขณะที่คุณกนกรัฐวงศกุลอดีตเพื่อนร่วมงาน

คุณสรยุทธ์ยุติการเป็นพิธีกรค่ะ
ส่วนนักร้องขาร็อกอย่างคุณเสกโลโซ
เชื้อสถาปนสิรินะคะที่เป็นนักวิชาการด้านสื่อสาร
ใจความสำคัญก็คือเรื่องนี้ยังไม่จบ
และบทเรียนนี้ไม่ใช่ของคุณสรยุทธ์แต่เพียงผู้เดียว
แต่เป็นบทเรียนและบททดสอบจริยธรรมของคนทำสื่อด้วย